ค่ำคืนนี้นะคะก็จะได้ทราบกันแล้วค่ะ
แชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก จะเป็นชาติอะไรนะคะ
ระหว่างเจ้าภาพฝรั่งเศสหรือว่าโปรตูเกตค่ะ
ไปดูสถิติที่น่าสนใจแล้วก็ความพร้อมก่อนเกม

ชิงชนะเลิศระหว่างโปรตูเกตกับฝรั่งเศส

โปรตูเกตก็ลุ้นแชมป์สมัยแรกส่วนฝรั่งเศสลุ้นแชมป์สมัยที่สามค่ะ
เกมนี้นะคะโปรตูเกตน่าจะให้เปเป้ที่บาดเจ็บไม่ได้ลงในรอบรองชนะเลิศกลับมาคุมแนวรับ
ส่วนคริสซิโนโรนันโดและนานี่ยังคงเป็นทีเด็ดในแนวรุกค่ะ
แต่ว่ากุญซือเฟอร์นันโดซันโตสนะคะก็ต้องเลือกมิดฟิลตัวรับ
ระหว่างดานิโลที่เล่นดีในเกมที่แล้วกับวิลเลียมคาวันโยที่พ้นโทษแบนกลับมาค่ะ
มาดูฝรั่งเศสกันบ้างนะคะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนค่ะ
ก็น่าจะใช้ชุดผู้เล่นนะคะเดียวกับชุดที่เอาชนะเยอรมนีไปสองประตูต่อศูนย์
นำมาโดยปอป๊อกบ้าแล้วก็อองตวนกริสมันว่าที่ดาวซันโวที่ยิงไปแล้วถึงหกประตูด้วยกันค่ะ
เหลือแค่การตัดสินใจในแผงมิดฟิลนะคะว่าจะให้เอ็นโกโลกองเต้กลับมาเป็นตัวจริง
สถิติการพบกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งนะคะ ฝรั่งเศสเหนือกว่าค่ะ
เป็นฝ่ายที่ชนะไปได้ถึงสิบแปดครั้งด้วยกันแล้วก็ยิงได้ถึงสี่สิบเก้าประตู
ส่วนโปรตูเกตนะคะชนะได้เพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้น ยิงได้ ยี่สิบแปด ประตูค่ะ
แล้วก็มีเพียงหนึ่งนัดที่ทั้งสองทีมนี้เสมอกัน
ส่วนตั้งแต่เริ่มทวนาเมนต์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสนะคะ
เจ้าภาพค่ะยิงไปได้ทั้งหมด สิบสาม ประตูค่ะมากกว่าโปรตุเกสอยู่ ห้า ลูก
แต่ว่าโปรตูเกตนะคะมีโอกาสยิงมากกว่าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง
อย่างไรก็ตามค่ะการยิงเข้ากรอบนะคะเท่ากันที่ สามสิบหก ครั้ง
รวมถึงเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เท่ากันด้วยค่ะที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนความแม่นยำในการจ่ายบอลถือว่าสูสีกันทั้งสองทีม
มาปิดท้ายที่การลำเลียงไปรษณียบัตรมายังโกดังสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในกิจกรรมลุ้นโชคทายผลแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ชิงรางวัลรวมกว่า สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
โดยนางสมรเทิดธรรมพิบูลนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด
ก็กล่าวค่ะว่านี่เป็นไปรษณียบัตรชุดแรกที่ลำเลียงมานะคะ หลังจากหมดเขตเมื่อวานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
ซึ่งจะใช้เวลาลำเลียง สาม วันด้วยกันค่ะ จากยอดทั้งหมดเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านฉบับ
ทำลายสถิติยูโรครั้งก่อนหน้านี้นะคะที่ทำไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านฉบับ
โดยการคัดแยกผู้ทายผลค่ะจะเริ่มคัดแยกตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะไปจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม
โดยใช้อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์กว่า สองพัน คนด้วยกันค่ะ